เขาทำหน้าที่พวกเป็นช่างขุดบ่อ
ช่างล้างบ่อน้ำผิวดินเนี่ยนะ

โดนไฟช็อตคุณผู้ชมแล้วตกลงไปในบ่อ
ถามว่าชะโงกไปดูบ่อมันลึกไหม

คือจะต้องให้กู้ชีพกู้ภัยเขาเอาเชือกนะ
แล้วโรยตัวลงไปที่ก้นบ่อ

แต่ตัด ไฟเลยเรียบร้อยนะ ดู ใช่ตัดไฟเรียบร้อยแล้ว
แล้วดูจังหวะนี้หน่อยตอนที่ไปช่วยชีวิต
ค่ะ
ลงที่ชุดได้แค่เดียวใช่ไหม เป็นเป็นเช็คไม่ดี ได้ได้ได้
มันหมุนใช่ไหมเดี๋ยวหมุนกลับไหม เนี่ย

ยตัวลงไปแล้วค่อยลงไปตรงก้นบ่อโอ้โห

อันนี้เกิดขึ้นที่บ้านที่ท้ายวอยท่าเรือ ห้าสิบห้า อำเภอเมืองของนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ ครับ
แล้วนี่เป็นทีมกู้ภัยกู้ภัยใต้เต็กเซี่ยงตึงนครศรีธรรมราช
ก็ส่งชุดกู้ภัยใช้เชือกถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญเลย
ในการช่วยชีวิตของช่างคนนี้
เพราะว่าเขาอยู่ก้นบ่อแล้วแบบอยู่ในสภาพหมดสติ

เจ้าหน้าที่ค่อยโรยตัวไปที่ก้นบ่อ
แล้วบ่ออย่างที่คุณผู้ชมเห็นตรงนั้นนะคะ
มันเหมือนกับเป็นบ่อน้ำขุดใหม่ชนิดบ่อผิวดิน

แล้วผู้ชายคนนี้ค่ะเขาเป็นช่าง
ที่ทั้งขุดบ่อด้วยแล้วก็ล้างบ่อน้ำผิวดินด้วย

เครื่องสูบน้ำแบบจุ่มเครื่องลงไปในน้ำอะ
ไดโว่นั้นมันไฟรั่ว
ทีนี้ไฟรั่วตอนที่เขากำลังล้างบ่อให้กับลูกค้าเนี่ย

บนพื้นดินมองลงไปโอ้โหลึกขนาดนี้
ทีนี้ก็ตรวจสอบอาการของช่างคนนี้เนี่ยนะคะ
แล้วเขาก็ต้องเอาเชือกโรยตัวลงไป

แล้วก็ส่งที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ถามว่าตอนนี้อาการของช่างเป็นยังไงบ้าง
ล่าสุดคือปลอดภัยแล้วนะคะ